กรุงเทพนครเดินหน้าในโครงการก่อสร้างเขื่อนริมคลองลาดพร้าว

จนถึงขณะนี้โครงการมีความคืบหน้า
แต่ว่าสาเหตุที่ล่าช้าเป็นเพราะอะไร
ทีมข่าวของเราก็ลงไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณบงกฎจุ้ยนิ่มครับ

เพื่อขยายความกว้างของให้มากขึ้น
เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ
พร้อมปรับภูมิทัศน์ริมสองฝั่งคลอง
พัฒนาคุณภาพชีวิตชาวชุมชนริมคลองให้น่าอยู่
แต่การสร้างเขื่อนยังดำเนินการไปได้ไม่มากนัก
เนื่องจากบ้านที่ลุกล้ำคลองลาดพร้าว
มีมากกว่า หกพัน ครัวเรือนใน ห้าสิบ ชุมชน

ทำให้การดำเนินการค่อนข้างล่าช้า
ทีมข่าวลงพื้นที่บริเวณคลองลาดพร้าว
ตรวจสอบการก่อสร้างเขื่อนตลอดแนวคลองทั้งสองฝั่ง

พบว่าบางช่วงได้เริ่มมีการตอกเสาเข็มเป็นแนวไว้
ทั้งหมด สิบ จุด โดยย่านวังหิน
เป็นอีกหนึ่งจุดที่กำลังมีการก่อสร้าง
สำนักการระบายน้ำเนี่ยได้ปรับแผนว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
จะต้องต่อเข็มให้ได้ หกหมื่น ต้นนะครับภายในปีนี้
ณขณะนี้ เราสามารถต่อเข็มได้แล้วเนี่ย หกพันเจ็ดร้อย ต้น นะครับ

หลังจากต่อเข็มหน้าแล้วก็ต้องต่อเข็มหลัง
นะครับแล้วจะมีการกดกดแผงนะครับซึ่งเนื้องานจริงแล้ว
เราก็คาดว่าถ้าเราสามารถต่อเข็ม หกหมื่น ต้น
ซึ่งเป็นเข็มหน้าเนี่ยได้หมดแล้วเนี่ยงานต่างๆเนี่ยก็จะเร็วขึ้น
เดินช้าใช่ไหมก็ช้าส่วนหนึ่ง
อีกสาเหตุหลักที่ทำให้โครงการสร้างเขื่อน

ไม่เข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐริมคลอง
ทำให้พอชไม่สามารถส่งมอบพื้นที่สร้างเขื่อน

จากที่ผมเนี่ยได้ลงพื้นที่สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ประชาชนนะครับริมคลองลาดพร้าวส่วนใหญ่แล้วนะครับ

อย่างเช่นวันนี้นะครับมาพูดคุยกับประชาชน
ที่อยู่หลังวกจันเกษมนะครับ
ปรากฏว่าชาวบ้านนะครับ ในจำนวน หนึ่งร้อยสิบ หลังคาเรือน

กรุงเทพมหานครเนี่ยไม่เคยไม่เคยใช้กฎหมายฉบับใดเลยเนี่ย
มาดำเนินการนะครับกับผู้ที่ลุกล้ำไปในลำน้ำ
แต่เราใช้วิธีการพูดคุยเจรจา
ชุมชนริมคลองราชพร้าวภาวนา
เป็นหนึ่งในชุมชนที่มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
พวกเขาให้เหตุผลที่ไม่ยอมเข้าร่วมโครงการ
ว่าภาครัฐไม่มีความชัดเจน
ระหว่างการรื้อและการสร้างบ้านใหม่

การเข้าร่วมโครงการจะทำให้พวกเขาเป็นหนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่รื้อสร้างใหม่เนี่ยมันต้องมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะ
แล้วบางคนก็ได้ทำงานไม่ได้ทำงาน
การภาระตรงนี้มันก็จะต้องเพิ่มขึ้น

แบบ ชี้ความชัดเจนให้กับชาวบ้านมากกว่านี้ค่ะ
บางอย่างมันไม่ชัดเจนชาวบ้านเขาก็ไม่เข้าใจนะคะ
ส่วนครอบครัวของดาราสาวเซ็กซี่มะเหมี่ยวนพคปภา
ที่อาศัยอยู่ในชุมชนริมคลองราชพร้าวภาวนา
มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
เข้าร่วมโครงการโดยไม่มีข้อแม้ใด
ทั้งที่เสียดายบ้านที่ลงทุนลงแรงสร้างกันมาทั้งชีวิต

ถามว่าเสียดายไหมพูดแบบใจจริงๆเสียดาย

ทีนี้มันก็ไปขัดเขาไม่ได้รัฐบาลเขาทำแบบนี้
ก็ต้อง โอนอ่อนผ่อนตามเขา
เราแค่บ้านหลังนึงหลังนึง
แล้วแต่คนอื่นจะยังไงผมไม่ไปก้าวไก่เขานะฮะ

ถึงเวลาคนเราจะอยู่กับที่ไม่ได้เพราะไม่ใช่ที่ของเรา
มันเป็นที่ของรัฐบาลเขาเมื่อเขาต้องการทำอะไร
นี่ผมพูดตรงไปตรงมานะ เราก็ต้อง ไป
สำหรับโครงการพัฒนาชุมชนริมคลองและสร้างเขื่อนคลองลาดพร้าว
แก้ปัญหาชุมชนลุกที่ครองสาธารณะ
กิดขวางทางระบายน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ของกรมธนารักษ์
จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
ด้วยงบประมาณก่อสร้าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
รูปแบบของเขื่อนจะมีทางเท้า หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวชุมชน
บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

แต่ว่าเรื่องของการสร้างบ้านเรือนให้ประชาชน
เพื่อรองรับจากการที่เคยลุกล้ำพื้นที่เนี่ย